ชายคนหนึ่งก็หัวร้อนเหลือเกินนะครับก็ใช้ปืนนะไปขู่ ผู้ชายอีกสามคน
ที่เขาไปใช้บริการในร้านนวดแผนโบราณ
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากรอหมอนวดนานนะฮะ
โอ้โหสงสัยจะเมื่อยมาก
ก็เนี่ยฮะบันดาลโทษะชักปืนขึ้นมาอลวาดใส่แขกเลยนะครับ
แล้วก็หลบหนีไปนะครับที่เกิดเหตุเป็นร้านนวดแผนโบราณแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตะมนต์ไร่ส้มอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวานนี้นะครับ
วันนี้นาย ผู้ที่เป็น ผู้ชายหัวร้อนวัยสี่สิบหกปีคนนี้เนี่ย
มามอบตัวแล้วที่สพเมืองเพชรชบุรีนะครับ
โดยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็ยอมรับว่าเขาไปดื่มเหล้ามา
ดื่มเหล้ามากับพักพวกนะครับจนเมา
แล้วก็แยกตัวออกมาเพื่อที่จะไปนวดแผนโบราณต่อที่ร้าน

พอไปถึงปรากฏว่านั่งรอหมอนวดนานแล้วก็เมาด้วย
ก็เลยส่งเสียงดังมีปากเสียงกับคนที่เขามาใช้บริการในร้าน
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เกิดจากการแย่งหมอนวดนะ
แต่มันเกิดจากเขาอารมณ์ร้อน เมาแล้วก็ขาดสติ
ไม่เคยมีเรื่องโกรธเคืองกับกลุ่มผู้ชายที่เข้าไปชักปืนใส่นะครับ
หลังเกิดเหตุก็รู้สึกตัวว่าผิดก็เลยมามอบตัวกับตำรวจ
พอดีเรามานั่งดื่มกันบ้างอะไรบ้างนะครับ
แล้วก็เลยแยกตัวไป นั่งดื่มอยู่คนเดียว
แล้วก็ความเข้าใจผิดกันนิดหน่อยครับด้วยความขาดสติ
เกิดเหตุการณ์ยังไง คือ มัน เข้าใจผิดอีกคนละหน่อยกันเองไม่มีอะไรมากครับ ไม่เคย เข้าใจผิดกัน เคยเคยมีเรื่องกันมาก่อนไหม

ยังไง เพราะว่าผมลงมาแล้วเหมือนว่าคนนั้นหาเด็กเขาไม่เจอ อ่า เออแต่เขาใช้เขาขึ้นเขาขึ้นลำปืนแล้วกาดมาทาง
คือพูดง่ายว่าไม่ได้ทะเลาะกับเรา
อ๋อเหมือนกับลักษณะโมโหไม่พอใจอะไรทำนอง

คือความจริงถ้าไปดื่มเหล้ามาอะไรเนี่ยเขาไม่ให้ไปนวดนะ

ที่เสียชีวิตกันไปก็มีลักษณะของการดื่มสุราแล้วไปนวดนี่ก็มีนะ
ถูกต้องเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ
สูบฉี่ขึ้นมาหมดเลยทีนี้ยุ่งเลย
ไปเดือดร้อนคนอื่นเขาอีกอะเอาจริงจริงอืม